สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอหยิบเรื่องนี้มา ขีดเส้นใต้หน่อย
เพราะว่านี่เป็นวันที่สามแล้ว ที่ดอนเมืองโทเวขึ้นราคา
แล้วเป็นการขึ้นราคาที่คนแคลงใจเยอะเลยครับว่านี่มันอะไรกันนักหนา
ของเดิมเนี่ยก็แพงอยู่แล้วนะ แต่ว่าของใหม่ ปรับขึ้นไปอีก
เอาเช่นราคาของเดิมเนี่ยจากดินแดง ไปถึงดอนเมือง สี่ล้อนะ รถเก๋งเนี่ย
จากดินแดงไปถึงดอนเมืองของเดิมเจ็ดสิบบาท ราคาใหม่เป็นแปดสิบบาท ขึ้นอีกสิบบาท
แล้วจากดอนเมืองถ้าใครจะไปลงอนุสรณ์สถาน ของเดิมสามสิบบาท เพิ่มขึ้นมาอีกห้าบาทเป็นสามสิบ
แล้วถ้าวิ่งตั้งแต่ต้นทาง ดินแดง ไปลงเลยไปลงโน่นเลยอนุสรณ์สถาน
ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรตีซะตัวเลขกลมๆยี่สิบสองกิโลเมตร ฟาดเข้าไป หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
จากดินแดงอนุสรสถานนะยี่สิบสองกิโลเมตร หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
แต่มีคนไปเปรียบเทียบบอกเฮ้ย ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปพัทยาเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มจ่ายเงิน เลยบางนาไปหน่อยเริ่มจ่ายเงิน

จะพัทยาเนี่ย ระยะทางตั้งเก้าสิบหกกิโลเมตร
เขาราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าบาท เก้าสิบหกกิโลเมตรหนึ่งร้อยห้าบาทยี่สิบสองกิโลเมตรหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
คนก็ถามว่ามันอะไรกันนี่ อะไรกันนี่
ฉะนั้น ไปไปมามา ดอนเมืองโทเวช่วงตั้งแต่ดินแดงไปจนถึงอนุสรณ์สถาน
เป็นการคิดค่าใช้จ่าย
เก็บเงินที่แพงที่สุด

เพราะเริ่มต้นสัญญาเรื่องนี้เนี่ยมัน
มันผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นแพงกันมาตั้งแต่ต้น
ฉะนั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เราจึงเห็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคุ้มครองผู้บริโภค
เขาไปร้องสารปกครองขอให้คุ้มครองชั่วคราว
ตอนนี้ศาลก็กำลังพิจารณากันอยู่
คนที่ไปเดินงานเรื่องนี้ก็นั่นล่ะซ้ายมือนั่นแหละ
คุณสาลีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิ
พร้อมด้วยคุณบุญยืนสิริธรรมประธานสภาพันธ์
สหพันธ์องค์กรผู้บริโภคและทนายความ
ไปยื่นขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวครับ
คุ้มครองชั่วคราวก็คือให้ระงับการปรับขึ้นค่าผ่านทางด่วน
ซึ่งมีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้ว
แม้ว่าจะเป็นการปรับขึ้นตามสัญญาทุกห้าปี
แต่ก็เห็นว่ามันไม่มีความชอบธรรม
คือการปรับแก้สัญญามันมีนัยสำคัญเกิดขึ้นมาแล้วสามครั้ง
โดยเฉพาะครั้งที่สามเมื่อปี
ไปตกลงกันว่า ให้สิทธิ์บริษัทปรับขึ้นค่าผ่านทางได้ทุกห้าปี

ไม่ต้องขอความเห็นชอบจากหน่วยงานของรัฐอะไรทั้งสิ้น
แล้ว ระยะเวลาสิ้นสุดสัญญาณเดิมเนี่ยยี่สิบห้าปี
ปีแปลว่าไปสิ้นสุดเอาปีห้าเจ็ด
ก็เลยขยายเวลาออกไปอีกเป็นยี่สิบเจ็ดปี
นี่ที่ตกลงกันว่าปีห้าศูนย์เนี่ยนะ
ปีโน่นไปสิ้นสุดเอาปี สองพัน
ก็แปลว่า ไอ้สัญญาที่ทำกันวันนี้มันจะผูกพันระยะยาวเลย
แล้วก็ที่เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันขาดความชอบธรรมไปเอื้อต่อเอกชน
ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนขัดรัฐมนูลสองฉบับ
ไม่เปิดกว้างให้การแข่งขัน
ส่วนช่วงขยาย มันยิ่งทำให้สถานการณ์ของประชาชนที่ใช้บริการหนักเข้าไปอีก
แล้วนี่ถามว่าแล้วบริษัทเขาลำบากเหรอ
เขาขาดทุนเหรอเขาถึงขอขึ้นราคา
เปล่าเลยครับ พอไปดูผลประกอบการของบริษัท
มีกำไรเพิ่มขึ้นในช่วงสามปีหลัง
บริษัทมีกำไรปีละกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
กำไรเนี่ยปีละ หนึ่งพัน ล้านบาท

เส้นทางโทนเวย์เนี่ยสามารถรองรับรถยนต์สัญจรได้มากถึงชั่วโมงละ หนึ่งแสนแปดหมื่น คัน
ด้วยเหตุผลนี่แหละที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
เขาเห็นว่าไม่ควรปรับขึ้นค่าผ่านทางในช่วงเวลานี้
แล้วนอกจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแล้วเนี่ย
ยังมีความเคลื่อนไหวจากคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคของสภา
นั่นเขาก็ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงนายก
ขอให้ระงับการปรับขึ้นค่าผ่านทาง
ขอให้กระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงคอลโมร่วมกันหาทางออก
เพื่อปกป้องประโยชน์ให้ประชาชน
ฉะนั้นนี่เขาก็กำลังเดิมเนินการกันอยู่ คือเรื่องนี้จะจบยังไงเราก็ไม่รู้
แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยเราเข้าใจได้ ว่ารัฐเนี่ยเอาเงินจากภาษีประชาชน
ภาษีล้อเลื่อนภาษีอะไรจากประชาชนเนี่ย ไปสร้างถนน ให้รถวิ่ง
เมื่อเอาจากเงินภาษีของประชาชนไปการทำถนนต่างๆเนี่ยวิ่งฟรี
แต่ว่ามันก็มีว่า ถ้าประชาชนอยากมีทางเลือก ที่เรียกว่า ใช้บริการดีหน่อย
ประชาชนก็ยอมเสียเงินไหมล่ะเขาจะมาสร้างทางยกระดับพิเศษให้พวกทางด่วน
ตอนเมืองโทเวอะไรพวกนี้แต่รัฐมีเงินไม่พอ
พอรัฐมีเงินไม่พอ รัฐก็ต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนมาร่วมทุนเป็นสัมปทาน
แล้วเก็บเงินแบ่งกันรัฐเอาไปหกสิบ เอกชนเอาไปสี่สิบ
ประชาชนมีหน้าที่ จ่ายเพราะว่าต้องการความสะดวก
ก็จะขึ้นทางด่วนเขานี่ต้องการความสะดวก
แต่โดยข้อเท็จจริงเวลานี้ทางด่วนมันก็ติดแงกพอๆกับข้างล่าง
อ้าวก็ว่ากันไปเพราะหลักการเป็นอย่างนั้น
แต่ทีนี้ของดอนเมืองโทเวเนี่ย มันก็พิจิตรพิษดารมาตั้งแต่ต้น
ตอนที่เขาเริ่มสร้างดอนเมืองโทเวเนี่ยผมทำข่าว อยู่หนังสือพิมพ์อยู่
ตอนนั้นอยู่อยู่ขึ้นมา ไอ้สะพานคล่อม ถนนวิภาวดีสองจุด
คือตรงจุดตัดกับถนนงามวงวานจุดตัดกับถนนแจ้งวัฒนะที่หลักสี่
ปรากฏว่าเขาทุบสะพานครับ เอ๊ะ อยู่ดีๆทำไมทุบสะพาน
เพราะคนวิ่งรถขึ้นสะพานก็สะดวกดีไม่ต้องติดเป็นสี่แยก
เขาก็มีเหตุผลว่าอ๋อ โทเวย์เขามีเงื่อนไข ว่าถ้าไม่ทุบสะพานเนี่ยไม่ได้
ต้องให้ทุบสะพานเพื่ออะไรเพื่อให้ข้างล่างรถมันติด
คนจะได้วิ่งขึ้นข้างบน ถ้าข้างล่างรถวิ่งสะดวก
มีสะพานข้ามสี่แยกสะดวก เดี๋ยวรถจะไม่ติด
รถจะไม่ติดคนจะไปใช้บริการเขาข้างบนน้อย
อันนี้ก็ประหลาดมาตั้งแต่ต้น ตกลงเงื่อนไขก็เป็นอย่างนั้น
สะพานก็ถูกทุบไป เท่านั้นยังไม่พอ
ไปสัญญากันว่า ห้ามรัฐเนี่ยไปสร้างเส้นทางอื่น
ที่มีจุดหมายปลายทางใกล้เคียงกันทำให้ส่วนแบ่งของคนที่จะมาขึ้นเนี่ย
มีปัญหา ฉะนั้นพอรัฐสร้างทางด่วนเพิ่มเติม
จากเมืองทองไปลงธรรมศาสตร์ไปลงบางปะอิน
ไปลงทางโน้นเพิ่มขึ้นมาท่านนึกออกไหมฮะ
เขาก็ฟ้องว่ารัฐทำผิดสัญญา เขาฟ้องว่ารัฐทำผิดสัญญา
สุดท้ายขึ้นมา ตัวเงินที่เขาฟ้องเนี่ย
ตกห้าหมื่นกว่าล้านนะครับ แล้วถ้าเขาจะฟ้องต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
เราจะต้องจ่ายเงินให้เขาเป็นแสนล้าน สุดท้าย
คณะกรรมการการทางพิเศษลงมติกันเมื่อวานไงครับ ว่า
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ รัฐไม่ต้องจ่ายเงิน
แต่รัฐจะยืดอายุสัมปทานของโทลเวย์ให้ไปอีก สิบห้า ปีกับ แปด เดือน
เงินห้าหมื่นกว่าล้านไม่ต้องจ่ายก็ตกลงกันตามนั้น
ท่านเห็นไหมครับว่า อะไรต่ออะไรที่ทำกันมาเนี่ย
เออประชาชนก็แคลงใจ ประชาชนก็แคลงใจ
แล้ว ดอนเมืองโทเวเนี่ย
บางทีคนก็คิดว่าเอาเปรียบเกินไปไหม ถ้าคุณคิดตามระยะทางเนี่ยนะ
ยกตัวอย่าง วันหนึ่งเนี่ยผมนั่งอยู่ที่โรงแรมเซ็นทรัล
คุยธุระกันเสร็จก็จะมาที่ไทยรัฐนี่แหละ โอ้ข้างล่างรถมีอุบัติเหตุ
ก็ออกจากโรงแรมเซ็นทรัลตรงนั้นขึ้นโทลเวย์
มาลงที่ตรงสุธิศาลเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโล แปดสิบบาท
ไม่ถึงหนึ่งกิโลแปดสิบบาทเขาต้องยอม
ก็เพราะเขาไม่ได้แบ่งเป็นระยะนี่ครับเห็นไหมฮะ
คือสรุปแล้วว่าเรื่องของโดนเมืองโทเวเนี่ย
เป็นโทเวย์เป็นทางยกระดับที่แพงที่สุด ยี่สิบสอง กิโลเมตร
ตร หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ไปพัทยา เก้าสิบหก กิโลเมตร หนึ่งร้อยห้า บาท
ทั้งหมดที่เอามา ชี้แจงให้ฟังเนี่ยว่า เรื่องขั้นตอนตอนนี้
อยู่ในระหว่างรอสาร จะคุ้มครองชั่วคราวยังไง
แล้วจะแก้ไขกันยังไง ถ้าขาดทุนนะไม่ว่า
นี่มีกำไรปีละประมาณหนึ่งพันล้าน แล้วมาโขกเลือดซิบซิบ
เอากับประชาชนผู้ใช้ทางด่วนในภาวะที่ค่าใช้จ่ายต่าง
ก็สารพัด ดอนเมืองโทเวเนี่ย ขึ้นจากต้นทางเป็นปลายทาง
วันหนึ่งเนี่ยแปดไปแปดสิบกลับแปดสิบ
ใครอยู่บ้านอยู่แถวนั้นไปแปดสิบกับแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาทเนี่ย กินข้าวกินอาหารเลี้ยงทั้งครอบครัว
ได้หนึ่งมื้อนะครับ อ่าแล้วต้องมาจ่ายแพงถึงขนาดนี้
ฉะนั้นหยิบเรื่องนี้มาหน่อยก็ดูซิว่าตกลง
เขาจะหาทางออกแก้ไขอะไรกันยังไง